มาดูข่าวช่วงนี้เป็นข่าวของการพบซากวานบลูด้าอีกแล้วนะครับ
เพราะว่าตัวนี้ตายแล้วก็ลอยอืดกลางทะเลที่กระบี่นะครับ
ขออภัยที่พังงานะที่พังงา
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบไม่พบบาดแผล
แล้วก็ยังไม่ทราบสาเหตุการตายของวานบรูด้าตัวนี้นะครับ
วานบูด้าตัวนี้นะฮะกลายเป็นซากลอยอยู่กลางทะเลห่างจากหาดท้ายเหมือง สิบสอง ไมล์ทะเล
ซึ่งนายมณัฐคงเกิดประมงพื้นบ้านซึ่งออกเรือหาปลาไปพบ
ก่อนจะแจ้งนางสาวอุมากรแพรใหญ่กำนันหญิงตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
แล้วก็ได้มีการประสานเรือประมงหัวโทงช่วยลากกลับเข้าฝั่งหาสาเหตุการตายของมันนะครับ
เบื้องต้นตรวจสอบไม่พบบาดแผลความยาวของลำตัวประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เมตร
หนักประมาณสองตันโดยเจ้าหน้าที่จะผ่าพิสูจน์อีกครั้งว่าวานบรูด้าตัวนี้ตายจากสาเหตุอะไรนะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะนี่เป็นซากลูกโลมาที่เกยตื้นตายริมหาดอ่าวขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ตรวจสอบพบเป็นซากลูกโลมาหลังโหนกสีชมพูไม่ทราบเพศแต่ว่าอายุน่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี
ลำตัวยาว หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรนะครับ สภาพลำตัวเริ่มพองซีด มีบาดแผลหลายแห่ง คาดว่าถูกคลื่นซัดเข้าชายฝั่งตายมาแล้วหลายวัน
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่เดินทางมาตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุการตายต่อไปนะครับ
ก่อนหน้านี้มีโลมาตายหลายตัวแล้วนะคุณนะทั้งจากการติดเครื่องมือทำประมง การกินเศษขยะ ค่ะ
ล่าสุดพบคราบของก้อนน้ำมันดิบถูกคลื่นซัดเข้าฝั่ง
ซึ่งอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้โลมาตายก็เป็นได้นะฮะ
นี่แหละเขาถึงบอกว่าใครไปเที่ยวทะเลเนี่ยนะคะเก็บให้ดีหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของขยะตัวเองเนี่ย
เก็บใส่กระเป๋าแล้วค่อยกลับมาทิ้งบนฝั่ง ครับ